นครนายกค่ะคุณผู้ชมผัวฆ่าเมียคือผู้หญิงเนี่ยเป็นแม่ม่าย
มีสามีใหม่ผู้หญิงอายุหกสิบเก้าแล้วนะสามีใหม่อายุห้าสิบห้า
มีปากเสียงกันสุดท้ายผัวไปฆ่าเมียแล้วอำพรางศพค่ะ
ลากศพเมียจากหน้าบ้านไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วเอาแป้งโรยทิ้งไว้
ประหนึ่งว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยลื่นล้มเองแต่คุณคะ
ลับไม่มีในโลกสุดท้ายเขารู้นะคะว่าเป็นฝีมือผัว
ลูกสาวเห็นเนี่ยร้องไห้เป็นลมแทบจับไปดูบรรยากาศเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
พี่ออกมาก่อนพี่ พี่พี่มาข้างนอกก่อนมาครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมลูกสาวของผู้ตายนะคะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีชื่อว่าคุณพิมนิพากองแก้ว
ร้องไห้เหมือนจะปานจะขาดใจอะค่ะกอดศพแม่
ผู้ตายก็คือนางสาวสวนีกองแก้วอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักในพื้นที่หมู่ที่หก
ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ไปสอบถามลูกสาวของผู้ตายเล่าบอกว่า
ตัวเธอออกไปทำงานนอกบ้าน

แม่มีปากเสียงกับสามีใหม่ก็คือพ่อเลี้ยงของเธอนั่นแหละ
ชื่อว่านายสรรหรือว่านายบูลอายุห้าสิบห้าปี
อยู่กินกันมายาวนานกว่าสิบปีแล้วนะคะ

สุดท้ายมาพบว่าแม่นอนแน่นิ่งไปแล้ว
มีแป้งโรยตามใบหน้า
แต่ไม่คิดว่าตอนนั้นยังไม่คิดนะว่าเสียชีวิต

แต่ก็เห็นรอยเลือดบริเวณศีรษะของแม่
ดังนั้นแล้วเธอก็เลยเดินออกตามหาสามีใหม่ของแม่

ซึ่งไปนั่งทำประหนึ่งว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
นั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน
เธอตัดสินใจถามเลยค่ะเกิดอะไรขึ้น
แต่สามีใหม่ของแม่ปฏิเสธบอกไม่รู้ไม่เห็น

หลังจากนั้นเอาล่ะเธอกลับเข้าไปในบ้านอีกครั้งไปดูแม่
สุดท้ายเอามือค่ะเอานิ้วไปอังที่จมูก
แม่ไม่มีลมหายใจแล้วนะคะแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วทำไมแม่ถึงเงียบ ก็เลยเอากับข้าวที่ซื้อมาจะเดินเข้าบ้านไปเรียกแม่กินข้าวเห็นนอนอยู่ เขาถูกใครทำร้ายครับ สามีกับสา

ตอนนั้นเราเจอสภาพแม่เป็นไงบ้างแม่

แล้วคนสามีแม่เขาไปไหนล่ะ มันนอนอยู่นี่
พอหนูร้องโวยวายมันก็ลุกขึ้นมา หนีไปแล้ว
มันหนีไปแล้ว มันเดินค่ะ ใช้รถอะไรอะ นี่เป็น

ใช่ค่ะมันมันบอกว่ามันไม่ทำหนูบอกถ้าเกิดมันไม่ทำมัน
นั่งอยู่นี่หนูก็เดินมาหนูจะดึงมันไว้
มันก็วิ่งไปเลย อยู่ด้วยกันมานานแล้วอะสิบกว่าปีอะ มีทะเลาะแล้วก็เรียกตำรวจมาเคลียร์แล้ว แล้วเขาคบหากับแม่มานานยังครับ ก่อนหน้านี้มีทะเลาะอะไรกันไหม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการชนะสูตรพลิกศพผู้ตายอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนพยานหลักฐานต่างก็ต้องมีการรวบรวม
แล้วก็ต้องมีการสอบปากคำชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
ซึ่งชาวบ้านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันบ่อยแล้ว
นายสันเนี่ยชอบดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าแล้วก็เมาไปหาเรื่องผู้ตายแบบนี้บ่อยครั้ง
ประเด็นน่าสนใจคุณผู้ชมอีกประเด็นหนึ่งนะ
เราไปถามหลานชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
เมื่อสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
นายสรรพ่อเลี้ยงของคุณพิมนิพาเนี่ย
มักจะมีอาการเมาชอบดื่มเหล้า
และทำทีเข้ามาจะเข้าไปข่มขืนลูกเลี้ยงนี่ไง
นายสรรก็เลยถูกผู้ตายไล่ออกจากบ้านไป
และสุดท้ายคงโกรธย้อนกลับมาก่อเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเดี๋ยวจะออกหมายจับต่อไปนะคะ

อยู่กับนายสันเพียงสองคน
แล้วจะเป็นใครล่ะ ค่ะ นั่นจะเป็นใครอะ